เพราะว่าเราจะต้องพาไปที่วัดสว่างอารมณ์ก่อน

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหากุมารจุกดำ

ไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ
มาเลยคึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ
เมื่อวานทางวัดเขาก็มีการจัดพิธีบวงสวง
ขอพรเปิดทรัพย์รับโชคจากกุมารทองจุกดำนะคะ

แต่เหล่าสาธุชนที่มีความเชื่อเนี่ยไม่ย่อท้อค่ะคุณ
เดินทางมาร่วมพิธีพร้อมขอโชคขอลาบกันเยอะแยะมากมาย
แบบที่เห็นกันอยู่นะคะครับกุมารจุกดำเนี่ย
ใครที่เป็นสายคำนวณสายเสี่ยงโชคเขารู้กันดีอยู่แล้ว
ว่าจะต้องมาที่นี่ว่ากุมารจุกดำศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ว่ากันว่าใครขออะไรก็มักจะได้ดั่งคำขอ
จนหลายคนเนี่ยต้องพากันถือน้ำหวานน้ำแดง
ของเล่นต่างเสื้อผ้าชุดทหารปืนอะไรอย่างนี้
มากันเพียบเลยเพราะว่านำมาไหว้มาบนบานสารกล่าว
ขอพรจากกุมารจุกดำนะคะเนี่ยคุณสังเกตนะว่า
บริเวณหน้ารูปปั้นของกุมารจุกดำ

ทำพิธีบวงสวงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณค่ะ

ต้องไปส่องหาของดีของเด็ดกันค่ะ
เขาจะได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันต่อ
พ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่แถวนั้นเขาบอก
โอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยจ้า

ของเด็ดที่ขายดีที่สุด

แอด

แอดแอดขายเกลี้ยงแผงเลย
เอ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่วัดแห่งนี้คุณผู้ชมไปแล้ว

ยกไม้ยกมือขึ้นมาอาราธนา
แล้วพูดพร้อมๆกันเลยว่า
ไม่ใช่ อันนี้ทำบุญหยอดเหรียญใส่บาทใช่ไหม

เวลานั่งดูชอบดูตลกด้วยกัน

อันนี้ใช่ร้านเดียวกับที่หอยใหญ่หอยแครงหอยแมงผู้เปล่า

กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว

เออเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะคะ